เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณฝน

จะต้องช่วยกันตอบคำถาม

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามที่เรานำมาตั้งทั้งหมดนี้
จะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวทั้งหมด
เพียงแต่ช่วยกันวางเรื่องให้ดีว่า
คนนี้น่าจะตอบเรื่องนี้ได้คนนี้น่าจะตอบเรื่องนั้นได้เท่านั้นเองนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณฝนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ฝนคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ฝนจะต้องเป็นคนเลือกก่อนที่จะตอบในเรื่องแรก
ฝนก็ต้องวิเคราะห์เอาไว้ด้วยนะครับว่าใครจะตอบเรื่องไหนได้
ว่าจะเหมาะกับใครนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดน้องบัวลำพู
เรื่องที่สองสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่ฟุตบอล
เรื่องที่ห้า หลวงพ่อคูณ

ถ้าพร้อมแล้วคุณฝนเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

เรื่องบ้านของเราครับ

ฝนเป็นคนดูแลทุกคนในบ้าน
บ้านเราหลังนี้ลักษณะเป็นยังไงครับ

มีบันไดขึ้นชั้นสองด้วยใช่ไหมครับ

แต่ไม่รู้ว่าจะเคยสังเกตไหม
มาฟังคำถามข้อนี้กันนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บันไดไม้สำหรับขึ้นชั้นสอง
มีทั้งหมด กี่ขั้น
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดขั้น
ตัวเลือกที่สองแปดขั้น
ตัวเลือกที่สามเก้าขั้น
ตัวเลือกที่สี่สิบขั้น

พร้อมแล้วคุณฝนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่สิบขั้นครับ
ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เดี๋ยวไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
สำหรับช่วงนี้พี่ฝนยังไม่หมดหน้าที่

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้พี่เอกขึ้นมาตอบครับ

หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องหลวงพ่อคูณให้พี่เอกครับ

ขอเชิญคุณเอกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมครับไม่ครับ
ผมบอกให้ก็ได้สี่ตุลาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหก
เอาล่ะที่ผมชวนคุยเนี่ยคืออยากให้รวบรวมข้อมูลของหลวงพ่อคูณเอาไว้ให้หมด
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อคูณเกิดปีนักศัตริย์ใดตัวเลือกที่หนึ่ง ปีกุล
ตัวเลือกที่สองปีวอกตัวเลือกที่สามปีมโรง
ตัวเลือกที่สี่ปีจอ ก็ลังเลจอกับมะโรงครับ
ก็เลยตัดสินใจตอบปีจอครับ พร้อมไหมครับพี่เอก พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วพี่เอกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สี่ปีจอครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสองข้อผ่านไป
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับพี่เอกจะต้องเลือกว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องมนต์ครับ
เลือกคุณมนต์ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมนต์ขึ้นมาตอบครับ ครับ
เหลืออีกสามเรื่อง สลากกินแบ่งครับ ทำไมถึงเลือกเรื่องสลากกินแบ่งให้น้องมนต์ครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนขายครับ เขาเป็นคนขายอยู่ง่ายนะฮะไม่น่าถาม
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องมนต์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้เป็นรายได้หลักของบ้านเราไหมฮะ เป็นรายได้เสริมพี่ค่ะ
มันก็เป็นอาชีพเสริมนะครับที่จะพอช่วยเหลือครอบครัวได้

อยู่ที่ตลาดนัดบ้านฝั่งแดงค่ะ

ก็ประมาณบ่ายสามถึงทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มค่ะ
พี่มนต์เคยสังเกตไหมว่าในสลากแต่ละงวดมีรูปประกอบที่แตกต่างกันไป

เคยใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นรูปอะไร

วันนี้ที่เราถ่ายกันนะครับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ไปรับสลากกินแบ่งงวดสิบหกกุมภาพันธ์มาหรือยังครับ

ที่สลากนี้ก็จะเขียนชื่อวรรณคดีเรื่องนี้อยู่ด้วยของงวดวันที่สิบหกนี้นะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพประกอบในสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองวาดจากวรรณคดีเรื่องอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งขุนช้างขุนแผน
ตัวเลือกที่สองปลาบู่ทอง
ตัวเลือกที่สามพลายชุมพล
ตัวเลือกที่สี่สังทอง
เคยสังเกตอยู่ว่าบนบัตรมันมีเลขแล้วก็มีรูปอยู่ตรงบัตรก็เลยเลือกตอบขุนช้างขุนแผนค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วพี่มนต์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะ ขุนช้างขุนแผนค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งขุนช้างขุนแผนครับ

เพราะข้อที่สามถ้ามันยังไม่ผิดเลยเนี่ย

เพราะฉะนั้นมนต์จะต้องเลือกแล้วว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอเลือกพี่ตั้งตอบฟุตบอลค่ะ

เพราะพี่ตั้งชอบฟุตบอลค่ะ

ถ้าฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญพี่ตั้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วตอนนี้ครับเล่นไม่ได้แล้วเชียร์ไหม
ก็ดูบ้างอยู่ดูทีมไทยครับ

ฟุตบอลไทยเรานะครับ
นักฟุตบอลไทยที่เราชื่นชอบ

เก่งแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวด้วยครับ
เป็นไอดอลอีกของเด็กไทย
เยาวชนไทยหลายคนเลยนะครับ
ก็ดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง

ถ้าเช่นนั้นเราก็พี่ตั้งชอบนะ

ถ้าชอบคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชนะทิพย์ สวมเสื้อหมายเลขใดเป็นประจำ

ก็เห็นเขาใส่เสื้อเบอร์สิบแปดตลอดครับ

เราได้แต่ภาวนาว่าขอให้ถูกทุกข้อ

มาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณฝนกันนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจได้ไหม
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของฝนในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

หมายเลขใดเป็นประจำ